ตุลาคมถือว่าเป็นวันสำคัญของพรรคเพื่อไทยเหมือนกัน

ซึ่งเอาจริงก่อนหน้านี้หลายคนก็คาดการณ์อยู่แล้วล่ะว่า

ซึ่งใช้คำว่าคะแนนเสียงเป็นเอกฉันนะคะ ใช่ใช่
เสียงขาดไปแค่เสียงเดียวนั่นก็คือเสียงของ
ของตัวเธอเอง อา ค่ะ คุณอุ๊งอิ๊งเอง ค่ะ
ตกลงวันนี้เพื่อไทยได้หัวหน้าพักคนใหม่แล้ว
คุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์นะคะ
คือเอาจริงถ้าเป็นนางงามเนี่ย
เวลาดูว่าคนไหนได้มงจะดูจากอะไร
เสื้อผ้าใช่ไหม ว่าชุดนี้ผมตรงนี้เหมือนมาเพื่อรับมงใช่ใช่
วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เสื้อผ้าของคุณอุ้งอิงกันเหรอ?
ก็คุณอุ้งแต่งตัวมาแบบโดดเด่นชัดเจนมากกว่าคนอื่นจริง
มาแบบรู้สึกจะเป็นสูตรผ้าไหมสีแดง

เปลี่ยนจากสูทสีแดงเป็นสีขาว ขาวครีมครีมอะนะคะ ค่ะ

เก้าสิบต่อหนึ่งเป็นหัวหน้าพักเพื่อไทยคนใหม่
หนึ่งเสียงที่ว่าคือเสียงที่ไม่ออกเสียงของคุณอุ้งอิ๊งเองนะคะ
ช่วงบ่ายเนี่ยพอจากสูตรครีมปุ๊บเปลี่ยนมาเป็นสูตรแดงทั้งชุด
แล้วขึ้นแสดงวิสัยทัศน์หัวหน้าพักทันที

ขอบคุณคุณพ่อก็คือนายทักษิณชินวัตรที่ทำให้เธอได้เรียนรู้ทางการเมือง
แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เธอเข้ามาทำงานการเมือง

แต่ก็มั่นใจว่าเพื่อไทยมีบุคลากรที่สั่งสมประสบการณ์มายาวนาน
ลองฟังเธอแสดงวิสัยทัศน์ในฐานะหัวหน้าพรรคนะคะ
ลบทุกคำ
เราจะไม่ทิ้ง ดี เอ็น เอ เดิมของพรรคเพื่อไทย
นั่นก็คือการทำนโยบายที่เราสัญญาไว้กับประชาชนให้เป็นจริงได้
เราจะทำความฝันให้เป็นความจริง
เราจะทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้
เราจะลบทุกคำสบประมาทด้วยผลงานที่ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ

เท้ายังคงติดดิน
ยืนหยัดอยู่ข้างประชาชนอย่างเข้มแข็งมั่นคง

เป็นประโยคที่ชัดเจนแน่วแน่และเชื่อว่าหลายคนแคปไว้แล้ว

ทีนี้แน่นอนล่ะว่าหัวหน้าพักตามคาด

เพราะต้องบอกว่ามันเหมือนการเปลี่ยนเจนเนอเรชั่นของพักเพื่อไทยจริงนะคะ

ก็คือเหมือนถอยไปอยู่เป็นข้างหลังกันหมด

อีกคนนึงคือคุณจรพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยการคลัง ค่ะ

คุณจิราพรคุณพงกวินคุณเผ่าภูมิ
นี่คือเจนใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะคะ

คุณศรียาดาคุณลินทิพรคุณสรร

คุณสรวงศ์เทียนทองนามสกุลก็รู้อยู่แล้วนะคะลูกคุณสนอเทียนทอง คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็สสเชียงใหม่รัฐมนตรีช่วยคลัง ลูกชายคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์อดีตหัวหน้าพรรค คุณพง
กวินคนนี้หลานคุณสุริยะจึงรุ่งรวงกิจค่ะ

คุณโอชิตสสชัยภูมิ
คุณเผ่าภูมิเป็น
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วย

คุณชูศักดิ์สิรินินเป็นคนเก่าคนแก่ของพัก
นั่งตำแหน่งรองหัวหน้าพักชุดใหม่
นายกเศรษฐาวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณอุ้งอิงด้วยนะคะ
ก็บอกโวยพรไปแล้วว่าอยากให้ช่วยอะไรก็บอก

มีทีมงานคนรุ่นใหม่มีแรงมีพลังสูงทุกคน ผู้ที่ จะถือธ
มั่นใจว่าคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยจะเป็นนายกคนต่อไปได้สบายด้วยซ้ำ
จริงมันมีช็อตที่เหมือนกับว่าจับมือกัน
แล้วก็เหมือนเอามือคุณเศรษฐาเอามือกุมมือคุณอุ้งอีกทีนึง
แล้วก็จูบที่หลังมือตัวเอง

ผู้ที่จะถือ ธงนำ พรรคเพื่อไทย อืมนี่นี่

ร่วมถ่ายรูป เดี๋ยวเดียจะขออนุญาตนะคะ

อย่างรองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยก็บอกว่า
การที่คุณอุ้งอิงเข้ามาเป็นหัวหน้าพักเนี่ย

และการดึงคนรุ่นใหม่เข้ามาเป็นกรรมการบริหารเนี่ย
อาจารย์มองว่าไม่ได้ตอบโจทย์ว่าจะทำให้พักนี้เปลี่ยนแปลง
ตราบใดที่ยังไม่สามารถสลัดความเป็นชินวัตรออกไปได้
โจทย์ใหญ่คือถ้าวันนี้เพื่อไทยยังออกจากการเมือง
โอกาสจะหยั่งรากลึกลงไปสู่คนรุ่นใหม่เนี่ยมันไม่ง่ายเลย
และอย่างที่บอกคนรุ่นใหม่เปิดเครื่องมาปุ๊บคือก้าวไกล
อีกมั่นใจว่าคุณอุ้งอิงไม่ได้เป็นแค่หัวหน้าพักอย่างเดียวหรอก
ถ้าในอนาคตต่อไปเนี่ยเป็นนายกคนต่อไปยังได้เลย โอ้เหรอคะ
อยากให้ มาช่วยอะไรให้แล้วก็บอกก็บอกแต่ผมคิดว่าท่านเก่งอยู่แล้วแล้วก็ทีมงานเป็นคนรุ่นใหม่
แล้วก็มีแรงมีพลังสูงทุกคนเพราะฉะนั้นมั่นใจครับ
มั่นใจผมว่าผมว่า เป็นนายกต่อได้สบายๆ นะคะ เป็นนายกใหญ่อยู่แล้วต่อไปสบายสบาย อ่า